ช่วงนี้มาดูความคืบหน้ากรณีคดีแพะรังส้มกันหน่อย

ก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วตำรวจล่ะชี้แจงยังไง

ข่าวที่ออกมาตอนแรกคือจับกลุ่มเขาตรวจสอบปัสสาวะแล้ว
แล้วก็คือตรวจดูแล้วเนี่ยมันไม่มีความเชื่อมโยงกันระหว่างตัวเขากับยาเสพติดล็อตนี้

ใช่ตำรวจเขาบอกว่าคือเขายืนยันนะว่าเขาทำถูกต้องตามกระบวนการขั้นตอน
นายพิชิตเนี่ยซัดทอดว่ามีคนจ้างให้เขาไปส่งส้มแล้วยาเสพติดเนี่ยไม่ใช่ของนายพิชิต
ตำรวจก็บอกว่าเขาก็ทำตามขั้นตอนตรวจสอบไปต้นต่อคนจ้างบอกว่าก็ไม่เจอ
ก็เลยดำเนินการตามขั้นตอนแล้วพอพิสูจน์ได้ว่าไม่เกี่ยวข้องก็ปล่อยตัวไง

เออตำรวจชี้แจงอย่างนั้นนะฮะ
พลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลเป็นผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรครองหลวงครับในฐานะหัวหน้าชุดจับกลุ่มนายพิชิตเชิดธรรม
ก็เป็น พ่อค้าส้มที่ถูกจับในคดียาเสพติดเมื่อวาน
เมื่อวานมีการเดินทางไปพบกับพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเพื่อไปสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรครองหลวงก็ชี้แจงนะครับว่า
วันนั้นเนี่ยนะตำรวจรับแจ้งจากนางพรทิพย์ซึ่งเป็นแม่ค้ารับซื้อส้มในตลาดไทย
ว่ามียาบ้าอยู่ในรถของนายพิชิตที่ขับมาขายส้ม
จึงไปตรวจสอบแล้วก็เชิญตัวไปสอบประคำทั้งตัวนางพรทิพย์ที่โทรแจ้ง
ทั้งตัวนายพิชิตซึ่งเป็นคนขับรถไปรวมทั้งนายจ้าง
นายพิชิตอ้างว่าได้รับจ้างให้ขนส้มจากอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
เอาไปขายแทนคนจ้างก็ให้
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่อาคารพาณิชย์ที่นายพิชิตกล่าวอ้างว่าไปเอาส้มมา
แต่กลับไม่พบใครสักคนเลยตามที่นายพิชิตกล่าวอ้าง
ทีนี้ก็เลยสอบถามไปยังนายจ้างก็ไม่พบเบาะแสตามที่ทุกคนบอก
ทำให้ตอนนั้นตำรวจก็เลยต้องจับกลุ่มตัวนายพิชิตเอาไว้ก่อนตามขั้นตอนของกฎหมาย
และที่สำคัญนายพิชิตก็ไม่ได้เป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งความเอง
แต่ว่าคนโทรแจ้งนั้นคือคนที่ซื้อส้มก็คือนางพรทิพย์นั่นเอง
โดยหลังจากที่จับนายพิชิตแล้วเนี่ยตำรวจชุดสืบสวน
ก็ไปตรวจสอบเส้นทางของยาเสพติดที่จับกลุ่มได้
รวมทั้งไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์ที่นายพิชิตกล่าวอ้าง
จนล่วงเลยมาถึงสิบวันสิบชั่วโมงนะฮะ
ก็ไปพบเป้าหมายที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ก็เลยคุมตัวคนนั้นมาสอบปากคำ

ไปเค้นมายอมรับว่าเป็นเจ้าของยาเสพติดจริง
การพิสูจน์ตรงนี้มันต้องใช้เทคนิคเยอะ
ไม่ใช่ไปอยู่ว่าเอาคำให้การของใครคนหนึ่งมา
คำให้การของผู้ต้องหาคนนึงมาบอกว่าไอ้นี่ไม่ผิดแล้วปล่อยเลยเหรอ

ถูกไหมฮะอย่างสมมุติผมไปเอาไอ้สมศักดิ์มาเนี่ย
ไอ้ผู้ต้องหาคนนี้บอกว่าขนส้มมาเนี่ย

แล้วเขามาบอกว่าพิชิตไม่เกี่ยวข้องปล่อยเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ถูกไหมเราต้องไปหาความเกี่ยวข้องว่า
เออไอ้เนี่ยมันอย่างนี้นะมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ

ใช่ไหมไอ้นี่มันกระบวนการของมันอยู่ตรงนี้

ก็คือเขาใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนหาความเกี่ยวข้องเชื่อมโยง
ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่ง

ผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหา
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไว้ก่อนในเรือนจำ

แม้ไม่ได้ร้องเรียนกับสื่อมวลชนแต่ตำรวจก็ก็ทำคดีอยู่แล้วเนี่ย ต้องทำอย่างดีที่สุดด้วย
เพราะว่าตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานที่เชื่อได้ว่านายพิชิตไม่มีความผิด
แล้วก็ส่งให้กับอายการสั่งไม่ฟ้องเพื่อให้อายการเห็นพ้องกับตำรวจ
ถ้าพิสูจน์ได้ตามนั้นก็คือว่าไม่ผิดและมีคนรับว่าเป็นเจ้าของยา
นายวิชิตไม่เกี่ยวข้องก็ปล่อยตัวสุดท้ายก็ปล่อยตัวมา
ตามที่เราเห็นในภาพข่าวตั้งแต่เมื่อวานว่าเนี่ยโผล่ไปกอดลูกกอดเมียว่าบริสุทธิ์แล้วก็ถูกปล่อยตัวมา
เจอหน้าลูกหน้าเมียแล้วก็ว่ากันไปแต่มีคำถามคือ

อะมาฟังกันหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวไปแล้วใช่ไหมคะ
พงธนากุลทนายความเพราะว่ามีตำรวจโทรไปหาเขา
สภ.คลองหลวง แล้วก็มีตัวแทนจากสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย กลุ่มรักความยุติธรรม
ร่วมกันสมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวของนายพิชิต
นางสาวกรยากรกับนายพิชิตก็เลยมาที่สพคลองหลวงอีกครั้ง
ขอขอบคุณที่ตัวแทนจากกลุ่มต่างเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้
นางสาวกรยากรย้ำนะคะบอกว่า
ขอให้กรณีของสามีเธอที่โดนจับ
เป็นกรณีศึกษาของตำรวจในการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะจับตัวใครได้ไหม
แล้วก็มีการหารือกันในครอบครัวแล้วด้วยนะคะ
เรื่องที่ว่าจะฟ้องกลับตำรวจชุดจับกลุ่มหรือเปล่า
ผลก็คือไม่ฟ้องค่ะ

ไม่ดำเนินคดีไม่ฟ้องร้องอะไรใดทั้งสิ้น
จะไม่มีตำรวจนายไหนออกมาขอโทษครอบครัวเธอก็ตาม
ถามนายพิชิตที่เพิ่งจะได้รับอิสรภาพออกมา

หลังจากที่เดินก้าวออกมาจากประตูคุกเนี่ยนะคะแล้วกลับไปถึงบ้านคืออะไรรู้ไหม

เขาบอกว่าตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย
เขาได้อาบน้ำครั้งละสามขันแค่นั้นเอง

ขันคือตักน้ำหนึ่งทีสองทีสามทีได้แค่นั้น

เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่กลับไปที่บ้านแล้วทำคืออาบน้ำ
สบายตัวสบายใจมากได้กลับมาอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากับภรรยาและลูก
หลังจากนี้จะกลับไปทบทวนตัวเองเลยค่ะว่า

ระแวงระแวงมากว่าจะไปเจอสิ่งผิดกฎหมายขณะขับรถรับจ้างอีกมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ทีนี้พอเสร็จภารกิจเกี่ยวกับการเดินทางไปยื่นหนังสือกับหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วเนี่ยนะ
เขาบอกว่าขอไปพักผ่อนก่อน
จะพาครอบครัวกลับบ้านไปพักผ่อนที่บ้านเกิดที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
แล้วนายพิชิตเองบอกว่าขอบวชด้วยเลย บวชเก้าวัน
จะหารือเกี่ยวกับการขอชดเชยค่าเสียหาย
นายพิชิตเนี่ยถูกนำตัวไปคุมขังในเรือนจำเป็นระยะเวลานานเกือบหนึ่งเดือน
นายพิชิตจะเข้าหลักเกณฑ์ไหนในการขอชดเชยค่าเสียหายได้บ้าง

พอจังหวะที่ติดคุกเข้าไปเกือบหนึ่งเดือนเนี่ย
มันก็เสียโอกาสในการทำเงินทำรายได้
ถึงแม้ไม่ฟ้องกลับก็ตามนะแต่ว่ามันควรจะได้ค่าชดเชยเยียวยา
เพราะว่าเขาไม่สามารถทำหากินได้ตลอดหนึ่งเดือนที่ติดอยู่ในเรือนจำ
น่าจะได้เงินชดเชยเยียวยาบ้างจากการที่ก็เหมือนเป็นแพ้ด้วยแหละส่วนหนึ่ง

จะได้มีเงินในการเป็นทุนประกอบอาชีพต่อไปนะครับ
เรื่องนี้ก็มีคำชี้แจงทั้งจากตำรวจเองก็ดี
ทั้งตัวผู้เสียหายเองก็ดีว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ก็เหมือนว่าน่าจะจบลงได้ด้วยดีนะครับ